ยังอยู่ที่เรื่องของการขับรถมีผู้หญิงคนหนึ่งไปจอดรถซื้อของไปบังหน้าร้านร้านค้าร้านหนึ่ง
เจ้าของร้านก็ไม่พอใจออกมาแล้วก็มีการต่อว่าต่อขานกันแล้วก็มีคลิปออกมาให้ชมไปดูเลยครับ

ถามคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมคิดอย่างไรกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
ใครเป็นฝ่ายผิดใครเป็นฝ่ายถูก

ชื่อว่าโหดสัตว์ตามภาพ

เจ้าของคลิปก็ได้จอดรถอยู่ที่หน้าร้านอาหาร

ไม่ได้ไปรับประทานอาหารที่ร้านนี้แต่ไปจอดรถแล้วไปซื้อของที่ร้านอื่น
เจ้าของร้านก็เลยไปไล่ไม่ให้จอดเพราะไปบังหน้าร้านเขา
เจ้าของคลิปก็แย้งว่าอ้าวถนนหลวงนี่คะทำไมถึงจอดไม่ได้
ไปซื้อที่ไว้เหรอคะถ้าไม่อยากให้คนไปจอดก็ไปขายในซอยสิคะ
อะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าในกระแสโซเชียลมันมันแบ่งเป็นสองฝ่าย
อืมฝ่ายหนึ่งก็เห็นด้วยกับผู้หญิงเจ้าของรถฝ่ายหนึ่งก็ไม่เห็นด้วย
แต่ฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับผู้หญิงเจ้าของรถมากกว่าเพราะมองว่าอะ
โอเคมันเป็นถนนหลวงก็จริงแต่ควรจะมีมารยาทไหม อืม
ไม่ควรจะไปจอดบังหน้าร้านเขาหรือเปล่าเพราะมันไปกระทบกับเรื่องของการค้าขายของเขา
นะฮะอะไรแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นสองฝักสองฝ่ายนะครับ
ทีนี้ผมขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งว่ามันมีข้อมูลจากเป็นกฎหมายของกระทรวงยุติธรรม
เขามีการออกมาบอกเอาไว้นะฮะว่าถ้ามีการจองหรือกั๊กที่เอาไว้เพื่อให้กับตนหรือผู้อื่น
โดยที่ไม่ได้รับความเห็นชอบจากเจ้าพนักงานจราจรถือว่ามีความผิดมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท
ถ้าใครพบเห็นมีเจ้าของร้านไปจองที่เอาไว้แบบนี้สามารถแจ้งตำรวจได้ทันทีนะครับ
แต่เหตุการณ์นี้คือเขาไม่ได้จองเขาไม่ได้เอาของไปวางกั๊กเอาไว้แต่เขาไม่ให้คนไปจอด
ถูกปรับหมื่นนึงทำไม่ได้นะครับ